ข่าวนี้ที่นี่เลยครับกู้ภัยแพร่สะพรึง
ถ่ายติดวิญญาณพระพึ่งมรณภาพ เจ้าที่ชุดดับไฟป่าทำงานเสร็จ
ก็ยืนหน้ากระดานหกคนเนอะรถน้ำหนึ่งคันครับ
ถ่ายภาพแชะเดี๋ยวส่งให้กับหัวหน้าดูซิว่า
ภารกิจเสร็จสิ้นปุ๊บพอเอาภาพมาดูเห็นฮะ
ที่วงกลมข้างข้างพี่ต้นพระรูปหนึ่งครับใช่
คุณผู้ชมโผล่เดินอยู่ข้างข้างแต่ท่านเป็นถึงอดีตเจ้าอาวาส
ซึ่งมรณภาพไปแล้วแล้วเพิ่งประชุมเพลิง
ก่อนถ่ายภาพนี้หนึ่งวัน คือเป็นภาพนี้เลย
คือเราเองเนี่ยมองจากหน้าจอมันก็ชัดมากเลยนะคะ
ก็คือเหมือนพระทุดงเดินใส่จีวอนเดินริมถนนอย่างนี้ฮะ
แล้วเนี่ยก็ถ่ายภาพกันอยู่หกคนรถน้ำหนึ่งคันแล้ว
แล้วพระท่านเดินได้อย่างไรถ้าเป็นรูปอื่น
พอสันนิษฐานได้ว่าท่านอาจจะทุดงหรือเปล่า
แต่พอขยายดูอ้าว ท่านมรณภาพไปแล้ว นะ ใช่

และเป็นภาพถ่ายชุดดับไฟป่าเทศบาลตะมนต์บ้านถิ่นอำเภอเมืองแพร่
กับฝ่ายปกครองแล้วก็กำนันรวมหกคน
ก็ถ่ายภาพกันทุกคนยืนอยู่หลังดับไฟป่า
เสร็จถ่ายรูปไปรายงานฝ่ายปกครองว่าทำงานเสร็จจู่
จู่มันมีคนที่เจ็ดโผล่ขึ้นมา
ด้านหลังมีแสงไฟส่องสว่างอยู่สองดวง

เห็นชัดเจนว่าคือพระสงฆ์ห่มจีวอนสีเหลือง

แล้วภาพนี้ไม่ได้ถ่ายแบบตีหนึ่งตีสองนะ

ทุ่มครึ่งของวันที่สิบสามมกราคม

หลังจากเห็นภาพนี้กันโอ้โห
กำนันได้ส่งภาพนี้เข้าไปในกลุ่มไลน์ของตำบลนะ

เฮ้ยวันนั้นไปแล้วทำไมมีพระสงฆ์อยู่ข้างได้อย่างไร
จนกระทั่งมีการไปทำบุญขึ้นบ้านใหม่กัน
ชาวบ้านก็ถามท่านท่านวันที่ไปดับไฟป่ามีพระทุดงอยู่ข้างหลังท่านด้วยเหรอ
ท่านได้เห็นหรือเปล่าได้มีการขอพงขอพรท่านไหมอะไรอย่างนี้นะฮะ
ชาวบ้านก็นี่ไงดูภาพนี้ไงที่ท่านส่งเข้ามาในกรุ๊ปไลน์เนี่ยฮะ
นะปรากฏว่าภาพนั้นเนี่ยคล้ายกับพระพิสุสงฆ์
รูปร่างค่อนข้างจะทุ่มหน่อยครองจีวอนเลยข่าวเล็กน้อย
กำลังเดินลักษณะเหมือนเดินทุดงแต่พอสังเกตให้มันชัดขึ้น
คุณผู้ชมดูภาพถ่ายซ้ายมือและด้านขวาคือภาพถ่ายจริงที่มีการถ่ายเอาไว้
ของพระอธิการพระมหาพิเชษชาญทุธิวัฒนเมธีอายุ สี่สิบสี่ ปี
ซึ่งท่านเป็นอดีตเจ้าอาวาสวัดถิ่นนอกตำบลบ้านถิ่นที่มรณภาพไปแล้ว
แล้วก็มีการประชุมเพลิงไปวันที่ สิบสอง มกราคม แต่ภาพนี้ถ่ายวันที่ สิบสาม มกราคม
หมายความว่าหลังจากประชุมเพลิงท่านไปหนึ่งวันทุกคนได้เห็นใช่แน่ๆใช่ท่านแน่ๆขนลุกสู้เลยนะครับ
กำนันตะบนบ้านถิ่นนายพาสกรบอกว่าหลังขยายดูภาพอย่างชัดเจนแล้ว
เขาบอกว่าไม่น่าจะใช่เรื่องของมุมภาพหรือการสะท้อนแสงตามหลักวิทยาศาสตร์
เพราะตอนนั้นกลางคืนแล้วถนนมันห่างจากบ้านบริเวณของประชาชน
ไม่ได้มีไฟส่องสว่างอะไรที่จะสะท้อนเป็นรูปเป็นร่างคล้ายกับพระสงฆ์ได้ขนาดนี้นะครับ
อดีตท่านเจ้าอาวาสวัดถิ่นในเพิ่งประชุมเพลิงไปหนึ่งวันก็เลยเชื่อว่าน่าจะเป็นจิตของท่าน
ที่เป็นห่วงเป็นใยประชาชนเป็นห่วงเป็นใยทีมต่อสู้กับไฟป่า
เพราะต้องต่อสู้แบบนี้ทุกปีจึงปรากฏกายให้เห็นเพื่อเป็นการบ่งบอกว่า
ท่านออกมาปกป้องรักษาชุดปฏิบัติไฟป่าให้ทุกคนปลอดภัย
ชาวบ้านเห็นแล้วสาธุกันใหญ่เลยนี่คือความแบบอภินิหารหรือเปล่า

ไม่ใช่พระรูปอื่นเดินมาพอดี

แต่ว่าดูสรีระนี่ก็คล้ายท่านอดีตเจ้าอาวาสนะ ใช่ครับอย่าเพิ่งละสาย